อันนี้เป็นตัวตึงรุ่นบุกเบิกของเมืองอุดร
เห็นมาว่ากลับมาเต้นอีกแล้ว อ๋อ

ไว้ย่อด้วยอยู่กลางสี่แยกไฟแดงครับ
ที่ชาวอุดรเขาบอกเขาคุ้นเคยกันดี
คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีก็โผล่มาเต้นกลางสี่แยกอีกแล้ว
ครั้งนี้อยู่ตรงสี่แยกถนนโพศี
ตัดกับถนนมุกมนตรีครับ โอ้โหมาเต้นแบบก็อาจจะกีดขวางการจราจรอยู่เหมือนกันนะ
คุณผู้ชมก็น่าห่วงอยู่ชาวบ้านเห็นปุ๊บก็ถ่ายไว้ลงโซเชียลเลย
พูดถึงหญิงลี่เนี่ยเป็นชาวหนองบัวลำพูอยู่คนละจังหวัดนะ
เคยทำงานรับจ้างในเมืองอุดรธานีเมื่อสักสิบปีก่อน
เคยโดดเด่นเอาทำไมล่ะเป็นเซียนสนุกเกอร์นะ เอ้าเหรอ เออมีลูกมีเมียด้วยพี่เบิร์ต
ครับแต่ชีวิตพลิกผันเมียทิ้งก็เลยมาติดเหล้าครับแล้วมีอาการเป็นแบบเนี้ย
จนถึงปัจจุบันก็เดินตามถนนส่งเสียงเออาโวยวายไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม
เพียงแต่ว่า เขาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยมักจะไปขอข้าวขอสุราชาวบ้านก็ดื่มอ่า เนี่ย
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เคยส่งตัวหญิงลีกลับบ้านกลับบ้านเกิดนะ
เพื่อให้ญาติเนี่ยพาไปรักษาตัวได้สักหนึ่งปีสุดท้ายก็กลับมาอยู่ที่กลางเมืองอุดรอีกแล้วครับ
เจ้าตัวเนี่ยได้ชื่อว่าหญิงลีเพราะว่าชอบเต้นเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร
นี่ไงเขาเรียกกันหญิงลีนี่แหละครับแต่เป็นผู้ชายครับ